ที่นครนายกนะคะผู้ชายอายุห้าสิบสองปีพลัดหลงเข้าไปในป่า
จนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบเลยนะคะหายตัวไปตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เองก็ต้องระดมกำลังผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะคะ
ไปช่วยเหลือนี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่ออกบินสำรวจแบบนี้นะคะ
ในพื้นที่ป่าใกล้กับหมู่บ้านวังรีตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่านายหยวนสายศรีอายุห้าสิบสองปีหายตัวไป
ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมากล้องวงจรปิดเนี่ยคุณผู้ชม
จับภาพได้อย่างชัดเจนนะคะนายหยวนเนี่ยเดินออกไปบริเวณคอกม้า
แล้วก็กลับออกมาจากนั้นก็เดินผ่านไปทางอีกช่องทางหนึ่งแล้วก็หายตัวไปค่ะ
เมื่อวานตลอดทั้งวันเจ้าหน้าที่ป่าไม้พร้อมด้วยทีมอาสากู้ภัยแล้วก็ชาวบ้าน
รวมกว่า สามสิบ คนแบบนี้นะคะแบ่งกำลังการผลัดเปลี่ยนการออกค้นหาตัวผู้สูญหาย
คาดว่าหายไปในป่าพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบตัวนายหยวนผู้สูญหาย
ล่าสุดเมื่อวานค่ะเจ้าหน้าที่ไปพบรองเท้าเป็นรองเท้าแตะไฟแชคบริเวณเขาช่องยางแดง
ซึ่งญาติญาติยืนยันว่าไอ้ที่พบทั้งหมดเนี่ยรองเท้าเนี่ยนะมันเป็นของนายหยวนผู้สูญหายค่ะ
ส่วนนางสาวระยองสายศรีน้องสาวของนายหยวนผู้สูญหายบอกว่าพี่ชายเนี่ยชอบดื่มเหล้า
ดื่มเหล้าจนเมาเป็นประจำน่าจะเดินพลัดหลงเข้าไปในป่า
หาทางออกไม่เจอซึ่งตัวเธอเองเนี่ยเกรงว่าพี่ชายเนี่ย
กลัวที่สุดคือจะถูกสัตว์ป่ามาทำร้ายเพราะว่าสัตว์ป่ามันเยอะ
ชาวบ้านเนี่ยมักจะเห็นหมีควายลงมาหาอาหารกินเป็นประจำนี่ไง
ก็เลยกลัวสิ่งนี้แหละค่ะเจ้าหน้าที่เปิดเผยนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
พบรอยเท้าคนเดินลงไปในบริเวณลำทานแล้วก็ยังมีรอยเท้าลักษณะเหมือน
เดินวนไปวนมาด้วยนะช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องกระจายกำลังกัน
ไปตระเวนหานายหยวนผู้สูญหายต่อนะคะ ครับ